ไปดูข่าวนี้กันนะคะคุณผู้ชมกรณีที่มีรถกระบะคันหนึ่งค่ะไปพุ่งชนกู้ภัยบริเวณจุดให้บริการประชาชนเทศกาลปีใหม่ที่จังหวัดบุรีรัมย์จนทำให้กู้ภัยคนหนึ่งเสียชีวิต
หลังจากที่กระบะคันนี้พุ่งชนแล้วเนี่ยขับหนีไปเลย
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยมามอบตัวแล้วนะคะ
คนขับรถกระบะก็คือนายนัทพงศ์มาสงูเหลือมค่ะ
มามอบตัวกับตำรวจสพลำปลายมาตรรับทราบข้อกล่าวหา
ให้การบอกว่าที่หนีวันนั้นน่ะเพราะว่าตกใจแล้วก็กลัวจะถูกรุมทำร้ายร่างกาย
ก็เลยขอกลับบ้านไปตั้งหลักก่อนแต่ยืนยันว่าไม่ได้เมาค่ะ

รวมถึงได้กล่าวขอโทษครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วย
ซึ่งตรวจวัดระดับแอลกอฮอลเบื้องต้นแล้วไม่พบระดับแอลกอฮอลในร่างกายนะคะ
เมืองต้นถูกแจ้งสองข้อหาก็คือ
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
และไม่หยุดช่วยเหลือหรือไม่แจ้งเหตุให้เจ้าหน้าที่ที่อยู่ใกล้เคียงในทันทีค่ะ
เนี่ยเป็นช่วงเวลาเหตุการณ์ที่กู้ภัยถูกชนแล้วก็พยายามยื้อชีวิตกันอยู่นะคะ
เหตุการณ์วันนั้นจริงแล้วเนี่ยนายนัทพงศ์ไม่ใช่เจ้าของรถกระบะนะคะ
เจ้าของรถคือนายสารวุฒิขวัญกลางค่ะ
ซึ่งก็เดินทางมาพร้อมกับนายนัทธพงศ์ด้วย
เล่าบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยเขาขับรถมาจากพระนครศรีอยุธยาขับมาเอง
แต่ด้วยความที่มันขับทางไกลเขาก็เริ่มอ่อนเพลียแล้วก็ง่วงค่ะ
เลยขอให้นายนัทพงศ์เพื่อนที่นั่งมาในรถด้วยกันเนี่ยขับให้หน่อย
เพราะว่าอีกนิดเดียวก็ใกล้จะถึงบ้านแล้ว
พอไปนั่งปุ๊บเนี่ยก็หลับไป
รู้สึกตัวอีกทีรถก็ชนกับกู้ภัยเข้าไปแล้วค่ะ
ก็ครับก็คือเหตุการณ์ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นครับเหตุการณ์นี้ครับ
ก็เดี๋ยวผมจะไปร่วมงานนะครับ
นายสารวุฒิยังกล่าวด้วยนะคะว่าสิ่งที่เขากังวลก็คือว่า
หลังจากที่เขามาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน
เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในฐานะพยานแล้วเนี่ย
พอเขาขอดูเอกสารคำให้การของตัวเอง

เขาก็กลัวว่าจะมีการบิดเบือนไปจากที่เขาให้การหรือเปล่า
ก็อยากจะขอความเป็นธรรมในเรื่องนี้ด้วยนะคะ